จำข่าวที่เราเล่าไปได้ใช่ไหมคะที่ว่าเป็นลูกจ้างที่ถูกจ้างมาตัดย่า
แต่สุดท้ายแล้วไปใช้สายไฟหม้อหุงข้าวรัดคอในจ้างอย่างโหดเยี่ยมจนเสียชีวิต
แล้วลูกชายเขากลับมาถึงเขาเห็นแม่เขานอนเสียชีวิตอยู่กลางบ้าน
ไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดคือเห็นพฤติกรรมคนร้ายทั้งหมด
เห็นแม้กระทั่งวินาทีที่แม่เขาต่อสู้ดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะเขายอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่านะมันขาดสติแล้วก็ที่เอาทรัพย์สินไปเนี่ย
จะเอาไปเลี้ยงดูครอบครัว ฟังขึ้นไหมคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะคะผู้เสียชีวิตคือคุณอวยพรแสนสุดอายุหกสิบสามปีนะคะ

ตัดย่าในบ้านเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้ากรกฎาคมค่ะ
เราส่งคุณมะเหี่ยวสุชาดาลงพื้นที่ตรวจสอบ

เอาเครื่องตัดย่าของผู้ตายไปจำนำกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป

ทีนี้ไปดูกล้องวงจรปิดอีกตัวนึงนะคะ
เที่ยงคืนสี่สิบนาทีวันที่สิบกรกฎาคม

คือรู้ว่าคนร้ายเนี่ยเอาทรัพย์สินมาจำนำไว้ที่นี่
ตำรวจเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูนะคะ

นายไฟซอนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเข้าหมู่บ้าน

จังหวะที่ตำรวจเขากำลังลาดตระเวนกันอยู่อะ
คงจะขโมยจะมาขโมยรถกระบะของผู้ตายตำรวจก็เลยสะกดรอยตามไปเลยนะคะแล้วก็ไปตามจับตัวได้ที่
ของภรรยาคนก่อเหตุ เจ้าตัวก็ยอมรับแต่โดยดีว่าก่อเหตุจริง
เพราะอยากได้เงินไปใช้จ่าย แต่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า คุณมะเหมี่ยวไปถามผู้ช่วยผู้ใหญ่
พื้นที่นะคะเขาบอกว่าวันนั้นน่ะไฟซอนมาหาจริงเอาเครื่องตัดย่ามาจำนำที่บ้านบอกว่าญาติเดือดร้อนต้องรีบใช้เงิน
แล้วตอนนั้นพอดีเขาไม่อยู่บ้านด้วยค่ะเป็นภรรยาที่เป็นคนคุย
แล้วภรรยาก็วีดีโอคอลคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้คุยกันหน่อย
เนี่ยค่ะจังหวะนี้เนี่ยเห็นไหมภรรยาอยู่ข้างในแล้วก็เดินถือโทรศัพท์อะค่ะ
ก็คือวีดีโอคอลคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่าเอายังไงดีเขาเอาเครื่องตัดย่ามาจำนำ
ก็คุยกันแล้วสุดท้ายก็อะก็ช่วยเหลือกันเห็นบอกว่าญาติเดือดร้อนต้องใช้เงินด่วน
ก็เลยให้จำนำไปนี่เพิ่งมารู้นะเนี่ยว่าเขาไปฆ่าคนตายมา
ที่ ฆ่าคนมาแล้วก็เอามาขายอะไรแบบนี้ครับ แล้วแล้วไอ้ตาคนนี้เนี่ยไอ้ไฟซอนเนี่ยรู้จักไหมเราเคยเห็นหน้าเรารู้จักไหม เคยครับนานแล้วหลายเดือนแล้ว แต่พอดูหน้าชัดๆก็โอ้จำได้แล้วเมื่อก่อนเคยมา เคยมาตั้งของไว้ครับ
มันโหดโหดเกินไปครับ
มันผิดผิดมันมันมันหนักเกินไปไม่น่าครับโหดเกินเกินเกิน
คุณสุชาดาลงไปที่ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายไฟซอนนะคะ
ก็รู้มาว่านายไฟซอนเนี่ยอาศัยอยู่กับเมียแล้วก็ลูกสามคน
เมียนายไฟซอนบอกว่าปกติแล้วไฟซอนจะรับจ้างกรีดยางตัดย่า
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยไฟซอนหายไปทั้งวันเลยแล้วไม่ได้บอกเมียด้วยว่าไปไหน
อย่างไรจนสุดท้ายแล้วถึงมารู้ว่าไปฆ่าคนตายค่ะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกับว่าไม่รู้สึกนะหน้ามืดเออเหมือนกับว่าเออ
ที่จริงแกว่าแกก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอก อันนั้นเราก็ไม่รู้นะ
เพราะว่าแกก็ติดยาติดอะไรไปด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้อันนี้นะ
แกบอกว่าแกไม่รู้ตัว อันจริงๆแกว่าแกไม่อยากทำถึงขนาดนั้นที่
พอพอทำไปแล้วก็คือมันมันถึงขนาดนั้นแล้ว ก็เลยต้องทำไปเลย เป็นก็คือกลายเป็นว่าเออ
ติดยาด้วยนั่นเองไม่งั้นคงไม่สามารถขาดสติจนฆ่าคนได้ขนาดนั้นน่ะนะคะ
ต้นนายไฟซอนปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ